ด้านหลังของเรายังเฝ้ารอปฏิหารอยู่นะคะ
สำหรับลูกเรือเรือหลวงสุโขทัยที่ตอนนี้เนี่ยยอดผู้สูญหาย
กำลังพลที่ศูนย์หายตอนนี้ สิบเอ็ด นาย

เพราะว่าจริงนะภารกิจในการตามหาลูกเรือที่ศูนย์หาย
ก็ต้องทำควบคู่ไปกับการหาสุดท้ายแล้วสาเหตุของการ เกิดเหตุนี้ อืม
มันมาจากอะไรกันแน่มันเป็นอุบัติเหตุหรือมันเป็นความประมาท
อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนยังตั้งคำถามอยู่ว่า

แต่ว่าทางด้านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งท่านก็บอกเลยนะคะ
ว่าการตั้งกรรมการสอบเรื่องนี้ ถ้าผลมันออกมา นะครับ
ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ส่วนที่ผิดเนี่ย
อันนี้ก็ต้องรับผิดชอบ ซึ่งเรื่องนี้ค่ะทางพลเรือโทพิชัย
ล้อชูสกุล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งเนี่ยท่านก็มีการแถลงความคืบหน้า
เกี่ยวกับภารกิจในการค้นหาลูกเรือเรือหลวงสุโขทัยนะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องตามต่อก็คือประเด็นการสอบสวนข้อได้จริง
โดยท่านผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งท่านบอกว่าตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อได้จริงแล้วนะ
ทำควบคู่ขนานไปกับการค้นหาผู้สูญหาย แล้วตัวท่านเองเนี่ยท่านก็ยอมรับว่า
ตอนนี้ทุ่มสรรพกำลังในการค้นหาผู้สูญหายก่อนเป็นเรื่องสำคัญที่สุด
แต่ว่าการสอบสวนถึงข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นอันนี้ก็ต้องดำเนินการควบคู่กันไปด้วย
สิ่งที่มุ่งเน้นเนี่ยก็ต้องมุ่งเน้นแล้วก็ยึดมั่นข้อเท็จจริงเป็นสิ่งสำคัญ
คือเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าไปตรวจสอบแล้วมีฝ่ายผิดก็ต้องว่ากันไปตามผิด
ใครผิดตรงไหนใครผิดส่วนไหนฝ่ายนั้นคนนั้นก็จะต้องรับผิดในส่วนนั้นไป
แล้วเราก็ถามถึงการสอบด้วยนะคะ ท่านก็บอกว่าการสอบลักษณะเนี้ยมัน เป็นเรื่องของความลับอยู่ยังไม่สามารถ ระบุ ได้ นะครับ ปรากฏ ว่าเราพบ อืม
ว่า เป็น เรื่องของความประมาท หรือเป็นเรื่องอุบัติเหตุเดี๋ยวลองฟังท่าน พูด ถึงประเด็นนี้หน่อยค่ะ อีก สามร่าง นะครับ ในบริเวณพื้นที่sector สองเอนะครับส่วนล่างนะครับ
ใครผิดก็ต้องรับผิด สมมุติว่าถ้าพี่ผิด พี่ก็จะรับผิดในฐานะที่พี่เป็นผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งนะครับ
ถ้าพี่สั่งการผิดหรือพี่อะไรผิดเนี่ยพี่ยืนยันได้ว่าพี่ก็จะรับผิดชอบในส่วนที่พี่เป็นหน้าที่ของพี่
พี่ก็เชื่อได้ว่าทุกๆคนว่ามันมีใครที่ผิดพลาดตรงไหน ก็จะต้องรับผิดไปตามนั้น พี่ไม่เป็นคนตัดสินใจขนาดนั้น
และพี่ก็เชื่อได้ว่า วิทยานของผู้ว่าการเรือทุกนายนะครับ ไม่ใช่อยู่ๆก็จะมาเป็นกันได้นะครับ
และโดยเฉพาะ ผู้การเรือนี่เขาเรียกว่าผู้การผู้การเรือชั้นหนึ่งชั้นยศนาวาโทแล้วก็เป็นเรือที่มีคุณค่าทางยุทธการของกองทัพเรือเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ
พี่ก็เชื่อว่าการตัดสินใจต่างๆเนี่ยพี่เคารพผู้ประการเรืออยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงเลยว่าในเรื่องของโดยเฉพาะตัวผู้ประการเรือเนี่ย เขาจะ ห่อเหี่ยวหรืออะไรขนาดไหน
ก็เพียงแต่ให้กำลังใจแล้วก็เพียงแต่บอก น้องเข้าไปว่า ข้อเท็จจริงเนี่ยต้องบอกให้หมดข้อเท็จจริงเพราะว่ามันก็จะทำให้ในอนาคตเราจะได้แก้ไข
นี่แหละค่ะคุณผู้ ชมถ้าเกิดว่านับระยะเวลานี้ ก็ผ่านมาครบสัปดาห์แล้วนะคะ หลังจากที่เกิดเหตุ โศกนาฏกรรมขึ้น ซึ่งการ ค้นหาลูก เรือ อีก สิบ เอ็ด นายที่ สูญหายวันนี้ถือว่าเป็นวันที่ แปดแล้วนะคะ ก็ต้องดู เรื่องเกี่ยวกับพยากรณ์ อากาศดูเรื่อง ทิศทางลม ดูเรื่อง ความแรง ของคลื่น ลมอีก ครั้งหนึ่งด้วย คือเมื่อวามานะครับ ปรากฏว่าเราพบ อีกสาม ร่างนะครับ ในบริเวณ พื้นที่ sector สองเอนะครับ ส่วนล่างนะครับ แล้วก็ห้าเอ นะครับ ทั้งหมด สามร่างโดย เดี๋ยวเรือตอนหนึ่งสามก็จะนำเข้ามาถึงประมาณครับนนี้ค่ะ คลื่นลมแรงมาก แรงจนเรือหลวงบาง

คงรอคอยอยู่เราคิดว่ายังมีกลุ่มคนที่รอดชีวิตกลุ่มสีเขียวเจ้าหน้าที่เขาเลยบอกว่าจะปูพรมเดินเท้าทุกพื้นที่ที่คาดว่าจะพบหากันแบบทุกตารางเมตรเลยอะค่ะอืมทีนี้คุณผู้ชมเรามาดูยอดในการอัปเดตหน่อยละกันค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีความเคลื่อนไหวพอสม

ของชุมพรครับดังนั้นถ้าเกิดว่ารวมยอดผู้เสียชีวิตทั้งหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยคือสิบแปดนายในจำนวนสิบแปดนายนี้เนี่ยนะคะก็สามารถระบุชื่อได้แล้วเนี่ยทั้งหมดเจ็ดนายอืมทั้งเจ็ดนายเนี้ยมีหลักฐานบ่งชี้เลยว่านี่คือกำลังพลของกองทัพเรือแล้วถามว่าอ่าถ้าระบุได้แล้วเจ็บที่เหลือล่ะอีกส

เพราะหนึ่งจะทำให้การสอบสวนเนี่ยมีความโปร่งใส
ประชาชนสังคมจะได้ไม่ต้องตั้งคำถามไงว่า
เวลาคุณไปตั้งสอบกันภายในเนี่ย
คุณจะมีการเอื้อประโยชน์ใครหรือเปล่า
คือแน่นอนสังคมอยากรู้ว่ามันเกิดจากอะไร

อาจจะทำให้ดูโปร่งใสมากยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชม
ถึงแม้ว่าความหวังค่อนข้างจะริบหรี่

แปดวันเนาะ เออกับเหตุการณ์นี้นะครับ
แต่ทางครอบครัวของผู้สูญหาย

ไปที่บริเวณท่าเรือประจวบคิริขันครับ
แม่ของจ่าโทสหรัฐอีสาครับ
กำลังพลเรือหลวงสุโขทัย ยังเดินทางมาเฝ้ารอฟังข่าวของลูกชายอยู่
ซึ่งเธอกับญาติญาติยังหวังว่าลูกชายจะได้รับความช่วยเหลือครับ
และกลับคืนสู่อ้อมอกได้อย่างปลอดภัย นักข่าวไทยรัฐทีวีครับ
คุณแซคนัทวินก็เข้าไปให้กำลังใจครับ
แล้วก็ต้องลางานเพื่อมาเกาะติดแบบนี้ครับ
รอฟังข่าวแบบนี้ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ญาติแล้วก็รวมไปถึงคุณแม่เองตั้งคำถามเหมือนคนในโลกออนไลน
เหมือนพวกเราทุกคนนี่แหละ ว่าเหตุใด ทั้งทั้งที่ทราบว่าคลื่นลมเนี่ยแรง
คลื่นสูงเท่าไหร่นะ สี่ห้า เมตร ทำไมผู้การเรือหลวงสุโขทัยถึงตัดสินใจนำเรือออกทะเลครับ ค่ะ
คุณแม่บอกว่าต้องมีคนออกมาพูดความจริง
โดยเฉพาะผู้การเรือหลวงสุโขทัยที่น่าจะรู้ดีทุกอย่าง
ญาติของกำลังพลที่ศูนย์หายบางรายเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ
ต้องใช้การสลับกันไป คือเป็นสัปดาห์แล้ว
ก็คิดดูสิคืออยู่ตรงนี้รอว่าจะมีข่าวไหมจะมีข่าวของลูกชายลูกหลานฉันไหม
บางคนก็พ่อแม่ไป ไปตามได้ สองสามวันต้องสลับให้ญาติไปหน่อย

ภาพที่เห็นเมื่อวานนี้ญาติบางคนทำใจยังไม่ได้เลย

ญาติต้องช่วยกันประถมพยาบาลแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลสุขภาพจิตเข้าไปดูแล

ญาติบางรายบอกว่าถึงแม้จะยังไม่เจอร่างนะ
พี่ขวัญพี่น้ำแข็งแต่เขาทำใจไว้แล้ว ถ้าเป็นไปได้ก็อย่างน้อยขอให้เจอร่างก็ยังดี
จะได้นำไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาแล้วก็อาจจะได้เห็นหน้าเป็นครั้งสุดท้ายแบบนี้นะ

นี่ที่ดอมเล่านี่คือคุณแม่ของจ่าโทสหรัฐอิสา
ที่บอกว่าอยากจะตั้งคำถาม ว่าเหตุการณ์นี้ตกลงมันยังไงแล้วใครควรเป็นคนรับผิดชอบ ครับ

เราจะไปดูกันอีกครอบครัวหนึ่งเหมือนกันนะคะ

มีพิธีพระราชทานเพลิงศพนาวาตรีสมเกียรติหมายชอบนะคะ

ซึ่งจัดขึ้นที่วัดบ้านราวนคร
ตะบนครูตันอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์
โดยพลเรือตรีสมรภูมิจันโทรองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน
เป็นผู้แทนของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินค่ะ
เป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
นาวาตรีสมเกียรติหมายชอบอายุสี่สิบห้าปี
บรรยากาศในงานเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ

ซึ่งระหว่างที่อยู่ในตอนที่ทำพิธีพระราชทานเพลิงศพค่ะ
เราก็จะไปเห็นว่าทางครอบครัวทางแม่ก็มาที่งาน

แม่หอนหมายชอบอายุเจ็ดสิบปี

แล้วเธอก็เปิดเผยกับทีมข่าวแบบนี้ว่า
ยังทำใจไม่ได้นะที่ต้องสูญเสียลูกชายไปแบบกระทันหัน
ที่ผ่านมาลูกบอกแม่ตลอดบอกว่า
แม่ถ้าผมเป็นอะไรไปแม่จะสบายนะ

แม่บอกนี่ไม่ใช่สิ่งที่แม่ต้องการ
เธออยากบอกลูกชายว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วนะ

แม่ขอให้ลูกไปสู่พบภูมิที่ดี
ส่วนเรื่องที่ยังติดใจตอนนี้คือ
แล้วทำไมถึงไม่รีบนำเรือเข้าเทียบท่า
ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่าจะเกิดปัญหา
แม่บอกว่าเรื่องนี้ต้องมีคนรับผิดชอบค่ะ
แม่นะแม่สงสัยสงสัยหลายอย่างค่ะ

ขณะที่ทางด้านของภรรยาค่ะ ภรรยาของนาวาตรีสมเกียรติหมายชอบนะคะ
แล้วก็มีลูกสาวอายุเก้าขวบเท่านั้นเองนะคะอยู่ในงาน
คือตัวภรรยาเองก็ขึ้นไปทำพิธีวางดอกไม้จันทร์
แล้วจังหวะนี้คุณผู้ชมดูนะ ใครเห็นก็เศร้านะคะ อืม
เอามือไปลูบที่โลงค่ะแล้วก็พูดว่า
พ่อไม่ต้องห่วงลูกสาวนะเดี๋ยวจากนี้จะดูแลลูกต่อเอง
ส่วนทางด้านลูกสาวค่ะวัยเพียงเก้าขวบของนาวตรีสมเกียรติ
บอกกับทีมข่าวเรานะคะบอกว่าน้องบอกน้องรู้สึกภูมิใจในตัวพ่อนะ
และถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะรับราชการทหารเดินตามรอยพ่อเช่นเดียวกันค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่ชาปนสถานกองทัพเรือที่สัตหีบหน่อยนะคะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ช่วงค่ำเนี่ยก็มีการสวดพระอภิษฐรรมศพ
แล้วก็เมื่อคืนนี้ถือว่าเป็นการสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นคืนสุดท้าย
ก่อนที่วันนี้ค่ะจะมีพิธีพระราชทานเพลิงนะคะ
โดยทั้งสามศพที่มีการตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วก็สวดพระอภิธรรมศพ
ที่ชาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบที่จังหวัดชลบุรี
ทั้ง เอ่อ สามศพก็คือเรือเอกสามารถแก้วผลึกนะคะ
เป็นสรังกลเรือหลวงสุโขทัย
แล้วก็มีพันจ่าเอกอัชชาแก้วสุพรรณ
เป็นช่างโซน่าเรือหลวงสุโขทัย
และพันจ่าเอกอำนาจพิมพี
สังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งนะคะ
เราได้มีโอกาสคุยกับพี่ชาย
พี่ชายของเรือเอกสามารถค่ะ

พี่ประหยัดบอกแบบนี้ว่าน้องชายเนี่ยนะปฏิบัติหน้าที่
ในตำแหน่งสรั่งกลเรือหลวงสุโขทัยมาเกือบสามสิบปีแล้ว
น้องผมเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็รักงานนี้มากเลย
เวลาทำงานน้องผมจะใส่ชุดหมี
แล้วก็จะเก็บอุปกรณ์เครื่องมือช่างหลายอย่างเอาไว้ในกระเป๋า
คือพี่ชายบอกแบบนี้ค่ะว่า
ถ้าเกิดว่าดูศพคนอื่นเนี่ยเขาจะมีพวกเอกสาร
มีสิ่งของที่ใช้ต่างเนี่ยนะคะ

แต่น้องผมเนี่ยน้องผมในกระเป๋านั้นในชุดหมีนั้น
มีเครื่องมือช่างเพราะเขาปฏิบัติหน้าที่
จนวินาทีสุดท้ายจริงค่ะ
มีไขควงมีมิเตอร์ไฟฟ้ามีอุปกรณ์เช็ค
อุปกรณ์คือแม้แต่ตายก็ยังอยู่ในกระเป๋า
ในพ็อกเก็ตคือเก็บทุกอย่าง
อันนี้คือวินาทีสุดท้าย

อันนี้ก็ถ้าสมมุติว่ามันไม่เกินไป
ก็ไม่ทิ้ง อุปกรณ์ช่าง ตรงนี้แต่ก็
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยววันนี้เนี่ยนะ
ก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพกำลังพลทั้งสามนาย
และจะมีพิธีลอยอังคารเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ